รกิจฟิตเนสรุ่งนะฮะสั่งบอกว่าคุณกึ้งห้ามเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยนะ แหมแหมแหม นักข่าว
คุณเจนนี่บอกมีคิดไว้มองอยู่ขยายแน่
เพราะตอนนี้เนี่ยคนรักสุขภาพก็เยอะมากเลยนะครับ
พอถามถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณบุ๋มมนัดดานะฮะ

คุณเจนี่ก็บอกเลยบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของทนายทั้งสองฝ่ายคุยกัน

สรุปคือฝ่ายโน้นต้องย้ายออกใช่ไหม

รอให้มันมีรายละเอียดที่เป็นลายลักษณอักษรก่อนแล้วกัน

นี่บอกว่ามันผ่านไปแล้วจบลงด้วยดี
แต่ขอยังไม่ให้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้
นักข่าวถามต่อหลังจากนี้พื้นที่ตรงนั้นจะทำยังไง

จะทำคลาสที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนด้วย
เหรอ เมียคุณก็จะไปเล่นที่นั่น
ทุเรศเขาไปออก แล้วความสัมพันธ์กับปุ๋มล่ะ
เจนนี่ขอไม่ตอบเรื่องพวกนี้เลยได้ไหมคะเดี๋ยวจะกลาย
เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีก ขอตอบในส่วนของตัวเองแล้วกัน ใกล้วันเกิดแล้วด้วยอ่าเจนนี่บอกว่าอยากให้เอ่ออยากให้เลยวัน
เกิดไปเลยได้ไหมด้วยอายุด้วยอะไรคือจะผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วให้มันเลยไปเลยได้ไหมแบบไม่
อย่างปีที่แล้วคุณกึ้งทำตัวตัวปีในลงหนังด้วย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
บอกทุกคนแล้วบอกกินข้าวปกติก็พอ

แต่ว่าคุณบุ๋มเขาจะเขาจะย้ายออกจากคุณเจนนี่แล้วเขาจะไป
เปิดอยู่ใกล้กันเลย อยู่ใกล้ๆกัน ถนนเดียวกันเลย ถนนเดียวกัน

วันนั้นไปคุยมาแล้วไปคุยมาแล้วไปเจอแล้วไม่ก็
สิ้นปีแต่ที่จริงเขาที่จริงเจนนี่เขาอยากจะให้ย้ายออก

แต่ก็อย่างที่แบบเคลียร์กันจบแล้วแต่ตอนนี้
มันเป็นอยู่ในช่วงของทนายคุยกันแล้วไง